คุณผู้ชมยังพอจะจำปรากฏการณ์แปรรักฉันด้วยใจเธอได้ไหม

โอ้โหกรี๊ดกันคอแตกทั้งบ้านทั้งเมืองเลย

นี่แหละค่ะปรากฏการณ์แปรรักฉันด้วยใจเธอของน้อง
หลายคนบอกว่ายังฟินกันอยู่มันยังอินอยู่นะครับ
เพราะว่าภาคแรกจบไปเมื่อหกเดือนก่อน
ชื่อเพลงเขาน่ารักมากรู้อย่างนี้เป็นแฟนตั้งนานแล้ว
เออนำร่องมาเลยก่อนคลอดซีรีส์ภาคสองออกมาอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
ฉากมาก็มีฉากนี้เลยจ้า
ซีนจูจุ๊บกันเลยดูดดื่มด้วยหน้าอควาเรียม
นี่ ดันแฮชแท็กแปลรักฉันด้วยใจเธอ
เออขึ้นเทรนด์อันดับต้นเลยนะคะ
แล้วก็มีแฟนคลับทั้งชาวไทยชาวจีนนะคะ

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงกระแสตอบรับครั้งล่าสุดของน้องนะคะ
พร้อมกับรับประกันความสนุกด้วยว่า
ภาคนี้จัดเต็มความฟินอย่างที่ทุกคนรอคอยแน่นอนค่ะ
จริงมันเป็นช่วงอายุที่เขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
คือการที่ เราเด็กต่างจังหวัดนะเต๋กับโอเอ๋วเนี่ย
การเปลี่ยนสังคมชีวิตการศึกษาจากมัธยมมาเป็นมหาวิทยาลัย

Part หนึ่งนี่ก็ หก เดือนแล้วยังไงก็ไม่อยากให้พลาด
เพราะว่า part เนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวแบบ
เรื่องราวใหม่ๆของเต๋ของโอเอ๋วเป็นอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องแบบใหม่

ทุกอย่างมาลงตัวดิฉันรอภาคสองแล้ว

ก็น่าจะเป็น ฉันเห็นรูปเขาแล้วฉัน

ร้องอาจจะผิดถูกแต่บอกเลยว่าชอบน้องมาก